ก่อนที่จะไปชมเกมการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวีในการแข่งขันศึก
แล้วก็รูปแบบของการแข่งขันในศึกยอดมวยรายการนี้ครับ
หลังจากได้ สี่สิบ ยอดมวยรุ่นใหญ่แนวหน้าของเมืองไทยพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
จะแข่งขันในระบบลีกครับรอบแรกแข่งขันแบบพบกันหมดเก็บคะแนนสะสมนะครับเหมือนเหมือนกับฟุตบอลเลยครับชนะได้สามแต้มเสมอหนึ่งแต้มและแพ้ไม่มีคะแนนนะครับ
ส่วนคนแพ้เนี่ยจะรับค่าตัวที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็รับเงินรางวัลแชมป์เนี่ยก็จะรับกัน ห้าแสน บาท พร้อมกับรถกระบะหนึ่งคันครับ
นอกจากนี้ผู้ที่ชนะเลิศนะครับยังได้คิวไปต่อยโชว์ในต่างประเทศเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้ตามคอนเซ็ปต์ของโครงการ
ต่อยมวยก็รวยได้ส่วนกติกาการแข่งขันนั้นจะยึดตามพรบมวยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ
ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยนะครับห้ามพลาดครับนัดแรกวันศุกร์ที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทราตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
คู่แรกก็มีพงศักดิ์เล็กสสิประพายิมพบกับอู๊ดน้อยก้าวไกลยิมในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ
คู่สองนะครับพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมผาขาวดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งพบกับพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตครับ
ส่วนคู่สามนะครับพิกัด เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมก็คือเพชรมณีดาบรันสารคามพบกับมหาศาลพบธีรธรรม
ส่วนคู่ สี่ พิกัดใหญ่สุดครับ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมแอเดรียนพบธีรธรรมพบกับกงจากปอเปาอิน
ส่วนคู่ห้านะครับพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เดอะสตาร์เกียรติเพชรพบกับพยัคฆ์เล็กสอธนาเพชรครับ